แถวนี้มีร้านอาหารที่ชื่อว่าครัวเก่าเก็บ
แต่เอ๊ะมองไปมองมาชักไม่แน่ใจแล้วล่ะค่ะ
ว่านี่ร้านอาหารหรือพิพิธภัณฑ์ขายของเก่ากันแน่ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยนั่นของเก่าเก็บด้วยหรือเปล่าคะเนี่ย ไม่ใช่ของเก่านะคะ นี่พี่ต่ายค่ะ เจ้าของร้านครัวเก่าเก็บค่ะ ต้องกราบขออภัยคุณพี่ด้วยนะคะ เห็น

หลายรายมากเลยที่เข้ามาแล้วมาบอกกับเราว่า
เขาไม่สามารถซื้อกลับบ้านได้
เพราะว่าสตังค์อยู่ในกระเป๋าแฟนเขา
แล้วแฟนเขาไม่ให้ซื้อ

พี่ผมอยากอยู่ที่นี่นั่งที่นี่นาน
พี่อะน่าจะมีอันนู้นมีอันนี้นะ
ก็เลยเป็นที่มาว่าเออถ้างั้นเรามีอาหารละกัน

แล้วอาหารที่พี่ทำเนี่ยคือพี่น่ะเป็นคนต่างจังหวัด
พี่ก็เลยเลือกเอาเมนูที่พี่เคยช่วยแม่ทำ
ตั้งแต่เด็กอะค่ะเอามาขาย
โอ้โหแสดงว่าอาหารของที่นี่ต้องเด็ดจริง
ถึงติดอกติดใจลูกค้ามายาวนานขนาดนี้
อยากรู้ซะแล้วว่าเมนูเด็ดของที่ร้านมีอะไรบ้างนะ
รายการเรื่องนี้ต้องขยายมาเยือนทั้งที
พี่ก็เลยต้องทำสี่เมนูเด็ดให้ทานค่ะ
มีแกงคั่วหอยขมยำเมี่ยงปลาทับทิมทอด
หมูมะกรูดแล้วก็ต้มขาปลาสลิดค่ะ
แค่ได้ยินชื่อเมนูก็น่ากินแล้ว
อยากจะลองลิ้มชิมรสของทั้งสี่เมนูกันหน่อยจะได้ไหมคะ
เดี๋ยวตามพี่ต่ายไปทำอาหารกันในครัวเลยนะคะ

แคน
แทนกลิ่นหอมแตะจมูกมากเลยค่ะคุณพี่ค่ะ
แถมหน้าตาของอาหารยั่วน้ำลายซะเหลือเกิน ค่ะ

เดี๋ยวเราจะมาแนะนำให้รู้จักอาหารแต่ละเมนูนะคะ
เมนูแรกยำเมี่ยงปลาทับทิมนะคะ
คือปกติแล้วเนี่ยเมี่ยงอะส่วนใหญ่ที่เราทานทานกันเนี่ยก็คือเราจะต้องมานั่งห่อเครื่องประกอบใส่ใบชะพูแล้วก็ห่อซึ่งมันจะดูลำบากในการรับประทานนะคะ
เราก็เลยเปลี่ยนวิธีการปรุงใหม่โดยการเอามาทำเป็นยำเลย เพื่อให้สะดวกในการที่จะรับประทานเข้าไปนะคะ
ก็จะเป็นรสชาติที่ กลมกล่อมแล้วก็จี๊ดจ๊าดนิดนึงเพราะว่าเป็นออกแนวรสยำนะคะ

แกงคั่วหอยขมเนี่ยเป็นไฮไลท์ของร้านเลยนะคะ
ของเราเนี่ยจะใช้กะทิสด แล้วหอยที่เราใช้ในการแกงเนี่ย
เราจะแกะโดยที่ไม่มีตัวอะไรที่แบบระคายลิ้นอะไรเงี้ยเราเอาออกหมดเลยค่ะ

เราก็เลือกที่เป็นหัวแล้วก็เอามาซอยเองนะคะเพื่อความสะอาด
ชะอมเราก็เด็ดเอาแต่ยอดที่มันอ่อนๆ
แล้วที่สำคัญที่สุดคือใบชะพูเนี่ยเราปลูกเองค่ะ
แล้วเราก็เอามาแกงทานได้โดยที่ไม่ต้องลำบากมานั่งจุ๊บมานั่งอะไรเลยค่ะ

เมนูถัดมาก็เป็นหมูมะกรูดนะคะ
หมูมะกรูดเนี่ยเราจะใช้หมูสามชั้นนะคะมาสไลด์ให้บางๆ
แล้วก็ไปคลุกเคล้ากับซอสปรุงรสของเราอะค่ะ
แล้วก็มาทอดทอดจนกรอบเลย
แล้วก็ตบท้ายด้วยใบมะกรูดเนี่ยค่ะสาดลงไปแล้วมันก็จะทำให้มีกลิ่นของใบมะกรูดเนี่ยค่ะ
ลงไปในหมูด้วย รสชาติก็จะเป็นเหมือนหมูทอด แล้วก็มีความกรอบ
ก็เด็กก็ทานได้ผู้ใหญ่ก็ทานได้

เมนูสุดท้ายนะคะเป็นต้มข่าปลาสลิด
ต้มข่าปลาสลิดเนี่ยปกติแล้วคนโบราณเนี่ย
เขาจะใช้ปลาสลิดเอาไปปิ้งแต่เราใช้เอาไปทอดนะคะ
แล้วเราก็เอามาแกะเป็นเนื้อ แล้วก็ทำเอ่อเป็นต้มข่า
แต่ว่าที่เราโดดเด่นก็คือเราจะไม่ใช้นมสดนะคะ

อันนี้ก็รสชาติก็เด็กก็ได้นะคะ
ก็ไม่ได้เผ็ดมากค่ะ ผู้ใหญ่ก็ชอบค่ะ
อร่อยเด็ดขนาดนี้จะไม่ให้บอกต่อได้ยังไง
แถมเมนูแต่ละเมนูยังเป็นอาหารไทยโบราณ
หาทานยากอีกด้วยนะคะเนี่ย
สำหรับท่านที่อยากจะมาทานข้าวที่นะคะ
จะเรียนให้ทราบก่อนว่าเราเป็นแม่ครัวที่ทำอยู่คนเดียวนะคะ
การบริการอาจจะไม่ทันใจยังไงรบกวนโทรมาก่อนนะคะ
แล้วก็ร้านเราเนี่ยอยู่ติดถนนเรียบทางด่วนรามอินทรานะคะ
โทรมาก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะเตรียมอาหารไว้ให้
ร้านเก่าเก็บยินดีต้อนรับทุกๆท่านและก็ทุกๆวันด้วยนะคะ
เรียนเชิญค่ะขอให้เราได้รับใช้นะคะ
โอ้โห เป็นยังไงบ้างคุณผู้ชมค่ะ
แต่ละเมนูเนี่ยเห็นแล้วหิวเลยนะคะ ขอข้าวสวยร้อนๆได้เลยคุณผู้ชมค่ะ
เอาล่ะแต่ละเมนูเนี่ยยำเมี่ยงปลาทับทิมน่าทานมาก หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท
แล้วก็นี่หมูมะกรูดค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทคุณผู้ชมนะคะ
แล้วก็ ต้มข่าปลาสลิดหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแต่ละเมนูเนี่ยบอกเลยว่าสร้างสรรค์นะคะคุณแจ๊กกะลีนค่ะ
วันหยุดก็ไปกินกันได้เนาะ ที่สำคัญเวลากินไปเนี่ยคุณได้อาหารตาด้วยนะ
ไปเดินดูของกงของเก่าได้จิบกาแฟด้วยอิ่มอร่อยกับอาหารไทยรสชาติอร่อยด้วยนะคะ
และที่สำคัญครัวเก่าเก็บเนี่ยมีห้องพักด้วย
ใครจะรู้ที่นี่นะโอ้โหบริการครบคันมากเลยนะคะ
เรียกว่าบอกเลยมาที่เดียวครบจบนะคะ
อาหารก็อร่อยขนมหวานชากาแฟรวมถึงที่พักด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
น่าไปจริงนะคะถ้าใครเนี่ยยังไม่มีโปรแกรมไปที่ไหนนะ
วันนี้ก็สามารถแวะไปได้นะคะคุณผู้ชมค่ะ